เหตุการณ์นี้สิครับอันนี้คือเลือดตกยางออกเลยครับ
นั่งสังสรรค์กันกำลังจะเคาน์ดาวน์ปีใหม่
ปรากฏว่าไม่รู้กระสุนมาจากไหนเจาะเข้าไปบริเวณขาครับ
แล้วกระสุนเนี่ยฝังในด้วย นี่คือพิกัดจุดเกิดเหตุครับ
ล้อมวงนั่งโต๊ะกินเลี้ยงสังสรรค์กันแบบนี้ครับ
ในซอยเพชรหึงสิบเจ็ดที่พระประแดงสมุทรปราการครับ
คือบรรยากาศจะเหมือนอยู่กับในบ้านสวน
จะมีสวนผลไม้แล้วก็มีการตั้งโต๊ะเอาเก้าอี้มาล้อมวงกินสังสรรค์กันนะฮะ
คนเจ็บชื่อว่านายนันทวุฒิสุนทรวัฒน์อายุ สี่สิบห้า ปีครับ
ถูกยิงเข้าไปกระสุนเจาะเข้าไปบริเวณข้อพับขาข้างขวาตรงจุดนี้

ตรงชายกางเกงตรงนั้นที่จะมีเลือดเยอะหน่อยเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวขอลองดูภาพเอ็กซเรย์หน่อยก็แล้วกันครับ
เพราะว่ากระสุนฝังในด้านซ้าย
คุณผู้ชมคุณขวัญเห็นไหม หัวกระสุนมันไปฝังอยู่ตรงนั้นเลยอะ ชิดติดกับกระดูกเลยครับ นี่นะฮะโอ้ย อา ๆ เห็นแล้วค่ะ โอ้โฮ อืม
แล้วเบื้องต้นเห็นว่าเป็นลูกกระสุนขนาด เก้า มอมอครับ

โอ้โห คุณผู้ชมครับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
บอกว่าตัวคนเจ็บแล้วก็เพื่อนมีประมาณสัก หกเจ็ด คน

เริ่มกินกันตอนหกโมงเย็นเมื่อวานนี้

จะได้พูดว่าสวัสดีปีใหม่แล้ว
จู่ครับคนเจ็บเนี่ยเขาบอกโอ๊ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยถูกยิงเข้าที่ขาครับ
เพื่อนก็เลยตกใจครับก็เลยแจ้งให้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้น

เข้าไปโทรเรียกกู้ชีพกู้ภัยมาครับ
พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

เพราะในวงไม่ได้มีใครยิงปืน
วงที่เขากินดื่มสังสรรค์กันเนี่ยนะครับ
คาดว่าน่าจะมาจากทิศทางอื่นๆหรือบริเวณใกล้เคียงหรือเปล่า
วันนี้นักข่าวเราลงพื้นที่ครับไปตรวจสอบหน่อย
โต๊ะที่นั่งกินสังสรรค์กันเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ

มีขวดน้ำดื่มแล้วมีร่องรอยการจุดพลุ

ส่วนบนถนนเราไปเจอคราบเลือดคนเจ็บ
ในขณะที่อาการล่าสุดครับนายนันทวุฒิ
คุณหมอผ่าเอาลูกกระสุนออกไปแล้ว
เป็นหัวกระสุนเก้ามมแล้วคนเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ

คราบเลือดที่เห็นหลักฐานข้อมูลต่างๆพยานแวดล้อม
เมื่อคืนนี้สอบปากคำไปได้เบื้องต้นคือสามคน
หลังจากนั้นชุดหาข่าวจะไปไล่เช็คครับ
ข้อมูลอื่นรวมไปถึงภาพจากวงจรปิด
เพื่อหาว่าใครเป็นคนยิงปืน
แล้วทำให้กระสุนเจ้ากรรมนี้มาตกเจาะขาคนเจ็บแบบนี้นะครับ

แต่แบบนี้เริ่มต้นปีแล้วเจอแบบนี้
เป็นใครใครก็เครียดใครก็เซ็งนะฮะ
ดังนั้นอย่ายิงปืนขึ้นฟ้าครับอันตรายครับ